ผมอยากจะช่วยเหลือหลายๆคนจริงๆผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบแล้วก็
ไทยรัฐทีวีของเราช่วยให้เลยช่วยโปรโมทร้านให้กับคุณครับ
ร้านที่เราจะนำเสนอวันนี้เป็นร้านขนมนะที่ทำจากเตาเล็กแต่คุณภาพล้นเลยค่ะ
นมของร้านนี้เขาทำมาจากแป้งไม่ขัดสีนะคุณ
ใช้น้ำตาลไม่ฟอกขาวใช้เนยแท้วานิลาสกัดแท้รสชาติเน้นแน่นเลยนะคะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่อยู่ที่เราขึ้นให้หน้าจอนี้เลยนะคะ
ยังไงก็ถ่ายภาพเก็บไว้กันได้เราให้ดูตัวอย่างของแบบเมนูต่างของเขา
เลยนะหนึ่งสองสามแชะ
คุณส่งรายละเอียดมาได้นะถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านค้านะครับ
ภาพคลิปสักหนึ่งนาทีบอกชื่อรายละเอียดแล้วก็ราคาสินค้านะจ๊ะ
เราจะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าของท่านฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
เย่แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันเนาะคุณผู้ชม